รับบทเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งไปแล้วนะคะ
สวยหล่อดูดีดูดี
ดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันที

มาเป็นแพ็คคู่ก็เลยขอคว้าตัวมาอัปเดตหลายเรื่องนะฮะ
เดี๋ยวนี้เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวมากขึ้น
เอ๊ะหรือว่าจะเตรียมมีข่าวดีเรื่องงานแต่งหรือเปล่า

ที่เขาใช้เก็บข้อมูลเวลาเราแบบว่าจะหาข้อมูลอะไรเนี่ย

เหล่าคนดังเนี่ยมีชื่อเสียงเนี่ยเขียนเอาไว้คุณผู้ชมค่ะ

เอ้าก็คือขึ้นสเตตัสไปแล้วว่าคู่ชีวิต

มันมีสามารถคนนอกเข้าไปแก้ไขข้อมูล
อันนี้ก็ต้องดูดีนะ อย่าไปเชื่ออะไรทั้งหมดเนาะในอินเทอร์เน็ต
คราวก่อนได้ถามเจเจไปครั้งนี้นะคะเจอต้าเหนิง
เธอก็เลยบอกว่าอุ้ยงงขำ
บอกว่าโอ้คงเป็นเพราะว่าทั้งสองคนคบกันมานาน
นานขนาดไหนรู้ไหมเจ็ดปี
โอ้โหนานมากเลยแต่ถึงยังไงตอนนี้นะคะ
ยังไม่ขอคิดเรื่องแต่งงานนะเพราะว่ายังสนุกกับงานที่ทำอยู่เลยจ้า
ผมว่ามีงงอยู่แล้วครับงงคู่ครับจริงออกทรงแบบคู่คู่กรรมคู่กรรม
มากกว่า ทำไม ไม่ใช่คู่ชีวิต แซวแซวแซวแซว
ไม่ได้ซีเรียสค่ะน่าจะเพราะว่าคบกันมานานแล้ว ใช่
ก็เลยเหมือนมันแก้ได้ป่ะคะในวิกฤต
ทุกวันนี้เราพยายามที่จะโฟกัสกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเรามากกว่า
จริงที่บ้านหนูไม่ค่อยกดดันอะไรเลยค่ะก็เลยแบบชิลมาก
ไม่มีแบบความเครียดหรือว่าความกดดันแล้วจริงไม่ค่อยได้คิดกันด้วย ใช่
สร้างตัวก่อน กำลังสร้างตัว อืมสร้างตัวตอนนี้
เออนะคะหลังไมค์เนี่ยเราก็จะชมตลอดว่าเออต้าเหนิง
สวยจริงอะสวยมากสวยหมดจด
เข้ากันเลยอะสองคนนี้โอ้นะคะในงานเดียวกัน
เจอแรปเปอร์หนุ่มคุณก๊อฟฟักกลิ้งฮีโร่ค่ะ
ชวนเมานิดนึงถึงเรื่องลูกสาวน้องชูใจตัวแสบเหมือนกัน
ได้ข่าวว่าเตรียมเดินตามรอยคุณพ่อแล้ว
คือน้องดูสนใจเรื่องงานในวงการบันเทิงไงเพราะว่าน้องกล้าแสดงออก
ก๊อฟเนี่ยเผยว่าก็ดูชอบเพลงอยู่นะ
แต่ไม่ใช่แบบพ่อไม่ใช่แรปแบบพ่อนะ
เป็นเพลงแบบว่าทรงอย่างแบดหรือว่าเกาหลีซะมากกว่า
และพี่ก๊อฟยังบอกด้วยนะคะไปสายตลกก็ถือว่าได้เหมือนกัน
นอกจากนี้ค่ะพี่ก๊อฟเนี่ยยังอัปเดตที่เรื่องที่ทุกวันนี้
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจขณะที่หลับ
ค่ะ แล้วก็คาดว่าต้องใช้ตลอดชีวิตด้วยนะคะ
ช่วยเรื่องในการนอนหลับที่ดีขึ้นค่ะ

มันมันเฉียบอะเวลาเราดูแจ๊สแล้วเรารู้สึกดูเราดูรู้ว่าเออเฉียบดีครับ
อะไรครับใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าเออตลกดีนะอะไรอย่างเงี้ย

ผมว่าเขาน่าจะอินกับเพลงร้อง กับเต้นมากกว่า

ถ้าได้เข้าไปทำ sleep test ทั้งทั้งสักทีหนึ่งจะดีมาก
โอกาสหายขาดไม่มีแต่ใช้เครื่องไปตลอดชีวิตแล้วช่วยได้